คุณผู้ชมดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นข่าวนี้กันแล้วแหละ
เรื่องของการขึ้นป้ายที่วัดมนตบตลิ่งชันกรุงเทพ

วัดมนตบไม่รับศพตำรวจ
คือเราทราบกันไปแล้วว่าท่านเจ้าอาวาสเป็นคนมาติด
ท่านเจ้าอาวาสก็ชี้แจงแล้วว่าก็ตอนนั้นมันมีสลายการชุมนุมเจ็ดสิงหาคม

สุดท้ายท่านเจ้าอาวาสมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเจ้าอาวาสนะคะ
คือเริ่มต้นตั้งแต่ แปด สิงหาคม
พระสมุอนันต์โชติธรรมโมท่านเจ้าอาวาสวัดมนตบขึ้นป้ายแบบนี้
นี่คือสาราการประเรียนของวัดน่ะนะคะ
วัดอยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพคนก็วิจารณ์กันเยอะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าก็เห็นข่าวสลายการชุมนุมเจ็ดสิงหาคม
ก็อยากจะเตือนสติไม่ให้เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรง
การขึ้นป้ายไม่ได้ผ่านกรรมการวัดไม่ได้ผ่านพระลูกวัด
ก็ขึ้นป้ายเองตัดสินใจขึ้นเอง
แต่ทีนี้เพื่อความสบายใจก็เอาป้ายออก

แต่ว่าล่าสุดมีการลงนามคำสั่งจากเจ้าคณะแขวงบางระมาดฉิมพลี
ให้พระสมุอนันต์พ้นจากตำแหน่งเจ้าอาวาสนะคะ

เพราะว่าสังคมวิจารณ์ว่าการกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายละเมิดจริยาพระสังขาธิการหรือเปล่า
มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ก็ทีนี้ค่ะเขาก็เลยกรรมการสอบแล้วเขาพิจารณากันแล้วว่า
ถ้ายังให้ท่านอยู่ในตำแหน่งเจ้าอาวาสเนี่ย
มันก็จะเกิดความเสียหายกับคณะสงฆ์
ก็เลยอาศัยอำนาจตามความในกฎมหาเทรสมาคม
ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังคาธิการ

ก็ให้พระสมุอนันต์พ้นจากตำแหน่ง
มีผลตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ